ก่อนเลยคุณเป็นสายกั๊กเปล่ากั๊กหรือเปล่า
กั๊กที่จอดตามถนนสาธารณะอย่าไปทำนะ

ส่วนใครกำลังบ่นโอ้ยของแพงจังเลยของแพง
แต่คาราบาลแดงยังราคาเดิม
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้ เอาเรื่องการ
กั๊กที่จอดบนถนนสาธารณะก่อนเลยคุณผู้ชมจะได้เตือนกัน
ต้องระวังให้ดีครับพวกที่ชอบวางป้าย
ตั้งเก้าอี้แผงเหล็กหรือว่าสิ่งอื่นใดมาตั้งวางจองไว้บนถนนสาธารณะ
เพื่อจะจองพื้นที่เป็นของตัวเองหรือเป็นของคนอื่นเนี่ยนะ
เข้าข่ายกีดขวางผิดตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี่ยกข้อกฎหมายมาเลย
หากใครฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับหากใครพบเห็นการกระทำผิดแบบนี้นะ
ถ่ายรูปไปเลยหรือว่าถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับปรับ
คนที่แจ้งเบาะแสเนี่ยได้ส่วนแบ่งถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการเปรียบเทียบปรับเลยนะครับ
ฉะนั้นถนนสาธารณะเนี่ยทุกคนต้องเข้าถึงไม่ใช่เสื้ออย่าไปกักฮะที่จอดอะ
อันนี้ข่าวจริงนะคุณผู้ชมแต่เป็นการเก็บค่าบริการสำหรับบัญชีที่
เดือนละ สิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ครับหรือเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยสิบบาท
หรือเดือนละ สิบสี่ดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์หรือเป็นเงินไทยก็ ห้าร้อยสิบ บาท
ส่วนภูมิภาคอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศตามมา
แต่พวกเราเนี่ยคุณผู้ชมผู้ใช้ทั่วไปที่ไม่ได้ต้องการเครื่องหมายถูกสีฟ้า
แบบนี้ยังใช้ได้ฟรีอยู่นะครับ
ส่วนเรื่องสุดท้ายครับใครจะปรับขึ้นราคาก็ขึ้นไปเลย
แต่คาราบาลแดงเขายืนยันขายราคาเดิม สิบ บาทเท่าเดิมครับ
โดยนายกมลดิษฐ์สมุทรโคจรครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า
การแข่งขันในธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยดุเดือดเลยนะ
ท่ามกลางค่าครองชีพที่ปรับสูงขึ้น
ต้นทุนการผลิตก็สูงตามไปด้วย
โดยสินค้าหลายชนิดก็ปรับราคาขึ้นไปแล้ว
แต่คาราบาวแดงแม้ต้องเจอต้นทุนสูงทั้งพลังงานและวัตถุดิบที่ขึ้นต่อเนื่อง
แต่คาราบาลแดงยืนยันจะตรึงราคาขายปลีกเอาไว้ที่ สิบ บาทเท่าเดิมไว้ให้นานที่สุดครับ
เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ปัจจุบันหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ